นี่นี่โอ้โหเขียวขจีเลยทีเดียว

ไปที่ตำบลรังกาใหญ่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา

พื้นที่นี้เนี่ยก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่ได้รับอิทธิพลจากพายุโพดุลนะคะ
พอฝนตกลงมาแบบนี้ก็เป็นผลดีต่อบรรดาชาวนานี่แหละค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าก่อนหน้านี้มันแห้งแรงมาหลายเดือน
พอฝนตกมาชาวนาก็เลยเร่งสูบน้ำทำนากัน
โดยการนี่แหละค่ะถอนต้นกล้าในแปลงนา
แล้วก็จะเอาไปปักดำแทนการหวานเมล็ดพันธุ์ข้าว
ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนากันนะคะ
คุณพี่แดงค่ะบุญพิมาย
เป็นชาวนาในตำบลรังกาใหญ่ก็เล่าถึงความเดือดร้อน
ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะว่าโอ้โห

ในนาก็แห้งไม่มีน้ำ
แต่พอมีพายุโพดุลเอาฝนหอบมาตกแบบนี้เนี่ย
ก็ทำให้พอมีน้ำได้ทำนาปีกัน
ตอนนี้นะคะก็ต้องอาศัยโอกาสนี้แหละ
เร่งถอนต้นกล้าที่ปลูกเอาไว้ไปปักดำในแปลงนา
เนื่องจากว่าเหลือระยะเวลาไม่กี่เดือนก็จะหมดฤดูฝนแล้วนะคะ
เพราะจากนั้นไปประมาณปลายตุลา
พฤศจิกาก็จะเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวนาปีละ ครับ
เชื่อว่าการที่ฝนตกลงมาแบบนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นผลดีมากกว่าผลเสีย
แม้ว่าบางพื้นที่จะน้ำท่วมหน่อยก็ถือว่าอย่างน้อยเนี่ย
ก็ช่วยแก้ปัญหาความเดือดร้อนได้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ค่ะอำเภอพิมายกว่าสองแสนไร่นะคะ
ที่ได้รับผลกระทบก็ได้รับความชุ่มฉ่ำ
ฟื้นฟูมาเป็นอย่างดีนะคะ
เรียกได้ว่าวิกฤตก็มีโอกาส
ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะมีทั้งผลดีและผลเสียนะคะ
ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปในสิ่งที่ไม่ดี

แล้วก็เรียกว่าใช้ประโยชน์จากสิ่งนั้นนะคะ
แต่ว่าก็ต้องเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อยู่ภาคอีสานกันหน่อยนะคะ
แม้ว่าช่วงนี้นะคะยังคงมีผลกระทบจากพายุคาจิกิ
แต่ว่าก็ยังคงทำให้หลายพื้นที่มีฝนตกมาอยู่
วันนี้น่าจะเป็นช่วงปลายแล้วแหละ
เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็น่าจะสถานการณ์คลี่คลายแล้ว

บางทีมันมีฝนตกสะสมอยู่แล้ว
อาจจะทำให้ดินคล้นถล่มน้ำป่าไหลหลากได้
อันนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็เตือนกันด้วยนะจ๊ะ

สำหรับใครที่ประสบอุทธกภัยอยู่ในช่วงนี้ด้วย